ตอนนี้เนี่ยหลายคนรอดูพิธีเปิดโอลิมปิก

เช้าวันเสาร์วันที่หกสิงหาคมนะคะ

พิธีเปิดอากาศจะเป็นใจหรือเปล่า
ถูกต้องต้องคุยเรื่องนี้กับคุณคุปตนันค่ะ

แต่จากการคาดการณ์มีโอกาสเกิดฝน

นะครับนอกจากวันนี้เราจะมาตรวจสอบสภาพอากาศในบราซิลแล้ว
ในไทยนะครับมีหลายจุดที่ยังคงต้องเน้นย้ำเพราะว่า
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปฝนจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้ว
นะครับก่อนหน้านี้ฝนบริเวณทางตอนบนอาจจะน้อยหน่อย

ฝนภาคเหนือภาคอีสานจะเพิ่มขึ้น

บึงกาฬหนองคายมวกเหล็กอุดรเพชรบูรณ์ตกยาวแต่เมื่อคืนยันวัน
ถูกต้องและคาดการณ์ว่าจะตกแบบนี้ต่อเนื่องนะครับ

ก่อนอื่นครับอย่างที่ได้บอกนะครับว่า

เราจะได้เห็นภาพอลังการนะครับ
สำหรับพิธีเปิดกีฬาโอลิมปิกในปีนี้นะครับ
ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีก็คือจัดขึ้นที่เมือง
สถานที่จัดพิธีเปิดโอลิมปิกในวันนี้
จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปตรวจสอบพร้อมกัน
กับระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีนะครับ

จุดนี้คือจุดที่เป็นที่ตั้งของเมือง
สังเกตว่าบริเวณพื้นที่ที่อยู่ตามแนวชายฝั่ง
มีสีเขียวก็คืออากาศเย็นสบายเลยทีเดียว
ส่วนตอนบนหน่อยอากาศค่อนข้างร้อนนะครับ

อุณหภูมินั้นอยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส
ไม่ร้อนเกินไปไม่หนาวเกินไป
แต่หนึ่งเรื่องที่หลายคนสงสัยก็คือ
เรื่องของสถานการณ์ฝนจะมีโอกาสตกในพื้นที่หรือเปล่า
จากการตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี

เนี่ยนะครับเพราะว่าขณะนี้เองมีกลุ่มฝนกลุ่มหนึ่งครับก่อตัวบริเวณทางตอนล่างของบราซิล ซึ่งกลุ่มฝนกลุ่มนี้มีทิศทางที่จะเคลื่อนที่ขึ้นไปทางเหนืออย่างต่อเนื่องจุด
คือริโอเดจาเนโรจากการคำนวณวันสองวันนี้สภาพอากาศท้องฟ้าริโอเดจาเนโรค่อนข้างที่จะแจ่มใสเลยทีเดียว
ฝนนั้นจะเริ่มมาตกในบริเวณดังกล่าว
การว่าจะตกตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไป
แล้วก็จะตกต่อเนื่องไปจนถึงวันพุธ

ท้องฟ้าก็จะเริ่มกลับมาสดใสอีกครั้ง
ดังนั้นใครที่จะไปก็ตรวจสอบสภาพอากาศ

ตลอดช่วงที่มีการจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกในครั้งนี้

เช้าวันนี้มีหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของบราซิล
ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งสถานที่ที่เขาบอกว่าแปลกที่สุดในโลก
เป็นที่ไหนนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันครับ

เป็นภูเขาที่มีชื่อว่าโรไลมานะครับ
ตั้งอยู่ที่เมืองไรโลมาของประเทศบราซิล

ซึ่งเป็นพรมแดนที่เชื่อมต่อระหว่างสามประเทศ
ก็คือเวเนซูเอล่าบราซิลแล้วก็กาน่า
สิ่งที่ทำให้ภูเขาแห่งนี้เป็นสิ่งที่แปลกที่สุดในโลก
ก็คือลักษณะของยอดเขาที่แบนเรียบ
เหมือนกับพื้นโต๊ะราวกับธรรมชาติจับปั้นขึ้นมา
ลายล้อมไปด้วยหน้าผาแนวดิ่งสูง สี่ร้อย เมตร
สำหรับนักผจญภัยที่ต้องการไต่เข้าขึ้นภูเขาลูกนี้
ขึ้นไปชมทิวทัศน์บนยอดเขาเนี่ยนะครับ
ทางขึ้นที่ดีที่สุดคือไต่ขึ้นไปตามธรรมชาติ
จากหน้าผาฝั่งประเทศเวเนซูเอล่า
สำหรับนักไต่เขาที่ต้องการท้าทายความสูงความหวาดเสียว
อาจจะไต่ขึ้นจากประเทศบราซิลหรือว่ากาน่าก็ได้
ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์

ถ้าหากใครไปก็สามารถที่จะไปชมความสวยงามของสิ่งที่ธรรมชาติ
สร้างขึ้นมาเติมเต็มความสวยงามให้กับโลกของเราใบนี้กันนะครับ
นี่คือที่บราซิลนะครับจากบราซิล

ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าตอนนี้เอง
นั่นก็คือการก่อตัวของร่องฝนนะครับหรือว่าร่องมรสุม
ซึ่งจุดใดก็ตามแต่ที่มีการก่อตัวของร่องมรสุมเกิดขึ้น
ก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นอาจมีฝนตกชุก
ร่องมรสุมนี้ขณะนี้เองพาดผ่านบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ
ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
นั่นก็หมายความว่าในระยะนี้บริเวณดังกล่าวก็จะต้องเจอฝนตกชุกตกตก
ตกอย่างต่อเนื่องในหลายจุดหลายพื้นที่
ยังไงก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อย

นอกจากนี้เองยังพบว่าเมืองไทยของเราณขณะนี้ยังคงได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้

นอกจากจะเหนียวนำทำให้เกิดฝนแล้ว
อีกหนึ่งเรื่องที่ยังคงต้องเน้นย้ำก็คือเรื่องของสถานการณ์คลื่น
ทั้งฝั่งอ่าวไทยทั้งฝั่งอันดามันตอนนี้คลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
ดังนั้นชาวเรือที่จะออกเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวัง
เรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่งในระยะนี้
การว่าหลังจากวันอาทิตย์เป็นต้นไปคลื่นลมก็จะค่อยสงบลงนะครับ
ทีนี้มาดูเรื่องของสถานการณ์ฝนกันบ้างครับ
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับจะสังเกตว่ากลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างหนาตาเลยทีเดียว
มีกลุ่มเมฆฝนที่มีลักษณะเป็นสีฟ้ากระจายในหลายจุด
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานครับ
คำนวณหลังจากนี้เป็นต้นไป
ราฟิกต่อไปนี้เป็นกราฟิกแสดงปริมาณน้ำฝน
ตั้งแต่หกโมงเช้าวันนี้ไปจนถึงหกโมงเช้าของวันพรุ่งนี้นะครับ
สังเกตว่าสีเขียวก็คือบริเวณที่มีฝนตกเยอะเป็น
ทั้งในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานเกือบทุกจังหวัด
พื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน

ถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันตอนกลาง
อกจากนี้ยังมีในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก

ยังคงเป็นพื้นที่ที่คาดการณ์ว่าฝนอาจจะตกชุกเป็นพิเศษ
ทีนี้เรามาดูการคำนวณลักษณะการตกของฝน

เช้ากลุ่มฝนนั้นยังเน้นอยู่ในบริเวณ

ฝั่งตะวันตกแล้วก็บริเวณฝั่งตะวันออก
หลังจากนี้เป็นต้นไปกลุ่มฝนจะค่อยเขยิบเข้ามาปกคลุม

โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
คำนวณต่อไปช่วงบ่ายวันนี้
กลุ่มฝนนั้นก็จะเริ่มปกคลุมในพื้นที่ภาคอีสาน
ฝั่งตะวันออกนะครับตกหนักในบางพื้นที่ภาคกลาง
ฝั่งตะวันตกนะครับรวมไปถึงในพื้นที่ภาคเหนือช่วงเย็นครับ
ถือว่าน่าจับตามองทีเดียวเพราะว่ามีโอกาสเกิดฝนเกือบทุกพื้นที่
ตั้งแต่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลาง
ส่วนพื้นที่ภาคใต้นั้นก็ยังคงเป็นจุดบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันตอนบน
ดังนั้นใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวการเดินทางในช่วงเย็นวันนี้
โดยเฉพาะช่วงวันศุกร์ด้วยคงจะต้องตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกจากที่ทำงาน
รวมถึงใครที่จะเดินทางกลับต่างจังหวัดไปลงประชามติ
คงจะต้องวางแผนการเดินทางดีนะครับเพราะว่าฝนตกแบบนี้แน่นอนครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นเรื่องของอันตรายที่จะมาพร้อมกันด้วยนะครับ
ยังไงก็ต้องตรวจสอบภัยพิบัตรที่เกิดขึ้นในแต่ละพื้นที่กันด้วย
มาดูที่อุณหภูมิกันบ้างนะครับจากฝนที่ตกลงมา
รวมไปถึงกลุ่มก้อนเมฆที่หนาตาขึ้นในวันนี้
ทำให้อุณหภูมิวันนี้ค่อนข้างที่จะเย็นสบายอาจจะร้อนอบอ้าวบ้างในช่วงบ่ายนะครับ
สูงสุดวันนี้อยู่แค่ประมาณ สามสิบสองสามสิบสาม องศาเซลเซียต
อยู่ที่ประมาณ สามสิบสามสามสิบสี่ องศาเซลเซียต
มาปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ
จากการตรวจสอบในวันนี้โอกาสการเกิดฝนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ยังคงเยอะนะครับโอกาสการเกิดฝนนั้นอยู่ที่ประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่นะครับ
ส่วนช่วงเวลาที่มีโอกาสการเกิดฝนถ้าหากเราคำนวณแล้ว
พบว่าตั้งแต่ช่วงสายวันนี้จะเริ่มมีการก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆ
เกิดขึ้นหนาตาในหลายจุดหลายพื้นที่นะครับ
หลังจากนั้นก็จะเริ่มมีการกลั่นตัวกลายเป็นกลุ่มฝนตกลงมา
ซึ่งโอกาสตกเยอะที่สุดก็คือช่วงเย็นไปจนถึงช่วงหัวค่ำนะครับ
ดังนั้นในวันนี้เองอย่างที่บอกเลยครับว่าหลายจุดหลายพื้นที่
คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกในพื้นที่การใช้ชีวิตในระยะนี้
ต้องเพิ่มความระมัดระวังและที่สำคัญต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
ยังต้องขอเชิญชวนทุกท่านนะครับส่งข้อความรายงานสภาพอากาศมาได้
แต่ละจุดทั่วประเทศไทยเป็นอย่างไรเพื่อที่การท่องเที่ยวเดินทาง
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปตลอดจนถึงสุดสัปดาห์
ใครที่จะเดินทางไปแต่ละจุดจะได้เตรียมตัวได้อย่างถูกต้องแล้วก็ถูกวิธีนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
สวัสดีครับพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ